ต่อกันที่เรื่องราวของเทนนิสกันบ้าง
ปรากฏการณ์เจ้าบอลซุปเปอร์บอลพระดอนศรีชาพันธ์นั้น
ยังคงสร้างความติดตาตรึงใจให้กับแฟนชนิดชาวไทยนะครับ
ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของเจ้าบอลนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
ติดตามได้จากสกูลพิเศษสปอร์ตซีรีส์ตอนที่หนึ่งครับ
ในชื่อที่ว่ากำเนิดพาราดอนครับ เหรียญทองชายเดี่ยวซีเกมครั้งที่ สิบเก้า กวาดสามเหรียญทองซีเกมครั้งที่ ยี่สิบ เหรียญทองชายคู่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม
และเหรียญทองชายเดี่ยวเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสี่ ที่เกาหลีใต้ เขาก้าวผ่านระดับเอเชียสู่ระดับโลกสำหรับซุปเปอร์บอนภราดรศรีชาพันธ์
ในยุคที่เจ้าบอลขึ้นไปถึงมืออันดับเก้าของโลก
ไล่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้า
มาถึงห้ารายการ
จริงแล้วสิ่งที่ทำให้ ตัวของพาราดอน
ประสบความสำเร็จในการเล่นเทนนิสอาชีพเนี่ย

แน่นอนในเรื่องของครอบครัวที่ให้การสนับสนุน
คุณพ่อคุณแม่ที่ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่
จะ ชนะหรือจะแพ้ก็ให้กำลังใจตลอด

ผู้ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างยอดนักเทนนิส

กับคนสุดท้องพระดอนศรีชาพันธ์
เริ่มต้นของเขาจริงๆก็คือความตั้งใจจริง
เขาอยากจะเก่งเหมือนพี่เขาทั้งสองคน

เราก็ศึกษาจากวีดีโอจากเทป
ใช่ไหมเราก็ไม่ว่าเวลาไหนเราจะอยู่ด้วยกัน
นะฮะซ้อมพาซ้อมพาไป
สอง เป็น เลข คู่หรือเลข คี่ ใช่ไหมฮะ ทัวร์นาเมนต์ไหนก็พา ไปขับรถไป เรา
เราพยายามที่จะออกแข่งให้มากที่สุด
นั่นคือ เส้นทางของเทนนิส
คุณต้องแข่งมากๆคะแนนสะสมได้มาก

ทุกครั้งที่เราซ้อมเสร็จต้องเข้าห้องฟิตเน็ต
แต่บางอาจารย์บอกว่าวันนี้ฟิตเน็ตอย่างเดียวไม่ต้องตี
แต่ของเราไม่ ตีไปต้อง ตีด้วยแต่ของสไตล์ของคุณพ่อเป็นยังไงฮะตอนสอนพี่บอล

เพราะกีฬาเทนนิสนี่มันเป็นกีฬาที่ต้องทุ่มเทจริงๆ ครับ
ต้องยอมเสียสละความสุขส่วนตัว
ความเป็นวัยรุ่นนี้แทบจะไม่นั่นเลย
คือวันๆก็ต้องมุ่งเน้นอย่างเดียว ซ้อม ซ้อม ซ้อม นะฮะ ซุปเปอร์บอนคือปรากฏการณ์ที่สร้างความสุข
เสียงอย่างมากกับวงการเทนนิสไทย จากนี้ไทยจะมีโอกาส